ร่วมบุญกับกู้ภัยใจพระคู่นี้ค่ะ
พี่ท็อปพี่ไทยค่ะต้องบอกว่าช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่ผ่านมา
ทำบุญหลายที่หลายจังหวัดคุณผู้ชมทำบุญมาประมาณเจ็ดวันติดนะคะ
เอาละค่ะใครดูบันเทิงไทยรัฐตรงนี้ยกมือขึ้นค่ะ
ดูอยู่อนุโมทนาบุญตามพี่ท็อปพี่ทะสาธุแบบนี้เลยนะคะ
เริ่มกันตั้งแต่ก่อนวันพระใหญ่อาสารหาบูชาที่ผ่านมาค่ะ
พี่บินเนี่ยนำทีมเจ้าหน้าที่เดินทางไปทำบุญที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะคุณผู้ชม
โดยร่วมถวายเทียนพรรษานะคะให้กับทุกวัดเป็นจำนวน ยี่สิบเจ็ด วัดด้วยกันค่ะ
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบค่ะยาวมาจนวันที่สิบสามกรกฎาคมค่ะ
ปัจจัยทูบเทียนพรรษาชุดสังขทานถวายนะคะ
ซึ่งที่วัดสองพี่น้องนะคะตำบลโคคานอำเภอตาพญานะคะ
ท่านเจ้าวาดก็ได้ให้พรแล้วก็มอบวัตถุมงคลให้พี่ท็อปพี่ไทยด้วยนะคะคุณผู้ชม
พอถึงเทศกาลเข้าพรรษาค่ะพี่ท็อปพี่ไทยก็นุ่งขาวห่มขาวเลยค่ะ
นี่ตามภาพที่เห็นนะคะนำเทียนพรรษามาถวายที่วัดบางพลี
ใหญ่กลางจังหวัดสมุทรปราการวัดประจำของพี่เขานี่แหละค่ะ
โดยพี่ท็อปถือโอกาสนี้นะคะร่วมเททองหล่อผ้าค่ะคุณผู้ชม
พร้อมกันนั้นนะคะยังชวนแฟนเวียนเทียนแล้วก็ปฏิบัติธรรมถือศิลป์
วันไปเลยติดแบบนี้เลยนะคะ
ขณะพี่พี่ไทยเอกพันธ์นะคะก็ได้ตีระคังบอกบุญครั้งนี้ค่ะ
พี่ไทยบอกนะคะว่าอยากให้มันดังกลางวานไปถึงทุกคน
ขอให้แฟนสุขภาพดีปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดสารพัดโลกนะคะ
เราไปชมภาพบรรยากาศบางส่วนบางตอนกันค่ะ
ไปแล้ว เอามาแล้วอยู่นะครับ คุณบินบรรลือฤทธิ์นอนอยู่บนกระจก
เฝ้าโลงศพเจ้าวาด เมื่อคืนก็นอนอยู่ที่นั่น
คนนี้ไม่ยอมนอน

ค่ะนะคะก็เป็นภาพการทำบุญที่นานทีปีครั้ง
จะได้เห็นพี่เขาแบบจัดเต็มขนาดนี้นะคะ